มีรายการของตัวเองนะคะลินดานิลินค่ะไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่านะคะ
เมาส์แม่กันบ้างบอกว่าแม่ดุจริงหรือเปล่า
ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะหกขวบเนี่ยฉลาดเชียวลูก

ชอบชอบแบบชอบพูดชอบคุยอย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนเด็กพูดเยอะค่ะ
ขอให้มาดูกันเยอะๆนะคะ

เขาบอกว่าแม่นิงดุมากจริงไหมคะ?
จริงจริงค่ะ จริงจริงค่ะ
แล้วแม่นิงแต่งตัวเก่งจริงไหมคะ?
เก่งมากค่ะคือแบบคือแบบ
ถ้าหนูแต่งตัวแล้วชุดมันไม่เข้ากัน
หนูบอกแม่หนูอยากเอาคู่นี้คือคือมันไม่เข้ากัน
แล้วแม่ก็บอกว่าให้หนูจำเอาไว้ว่า

พ่อเขาสปอยลูกสปอยหลานค่ะ
ฉันเชื่อว่า spoil ลูก spoil หลานเนี่ยจำมาจากคุณแม่อาจจะบ่นว่า